สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะอดทนอีกแค่เจ็ดวันเท่านั้นค่ะ
สามราศีต่อไปนี้เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะเพราะว่าในวันที่สามสิบเมษายนนี้นะคะ
ดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีค่ะซึ่งเป็นปกตินะคะเวลาที่ดวงดาวมีการโยกย้ายไปปุ๊บ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยเฉพาะสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกว่าดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ
ราศีแรกที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่มาแบบเงียบแต่ฟาดความสำเร็จเพียบเลยนะคะ
โดยเฉพาะความสำเร็จในเรื่องของเงินทองค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าเรื่องการเงินดีแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แถมชาวราศีเมษนะคะยังมีโอกาสที่จะได้รายได้แบบคาดไม่ถึงด้วยค่ะ
ดวงชะตาของคุณค่ะมีโอกาสที่จะรวยแบบเงียบนะคะ
ถ้าคุณหวังในเรื่องของการเงินรับรองว่าสมหวังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับราศีต่อมาค่ะถือว่าเป็นราศีที่น่าอิจฉามากที่สุดเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะเพราะว่าดาวสุกที่กำลังจะมีการโยกย้ายนี้นะคะ
เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤกษกค่ะพอเวลาที่ได้ตำแหน่งดี
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกดีขึ้นสองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เรื่องที่โดดเด่นที่สุดในดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกหนีไม่พ้นเรื่องของการเงินค่ะ
ดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะหรือว่าถ้าคุณลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้กำลีกำไรสมใจปรารถนาค่ะหรือว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ชาวราศีพฤกษกมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องที่ค้างคาใจในช่วงนี้ค่ะ
ดวงชะตาก็จะดีขึ้นนะคะถ้ามีปัญหาก็จะมีทางออกค่ะ
ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
โดยรวมก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงดีหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะดวงดีค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีค่ะ
จะมีสิ่งใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่โอกาสใหม่ใหม่
เข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรค่ะ
ส่วนในเรื่องของความสำเร็จนั้นชาวราศีมังกรไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยนะคะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วค่ะ
สาเหตุที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากความเพียรพยายามความขยันของคุณนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญนะคะหากชาวราศีมังกรคนไหนกำลังหวังในเรื่องของโชคลาภ
บอกได้เลยนะคะว่างานนี้คุณมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ
หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องนุ่งห่มค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จ
มีโอกาสที่จะสมหวังสมใจในสิ่งที่ปรารถนานั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ